สนับสนุนโดย ปวดหัวเป็นไข้ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับ
หลังจากที่หลายพื้นที่เจอกับสายฝนที่กระหน่ำลงมาติดต่อกันหลายวัน

เริ่มเห็นสายหมอกยามเช้าปรากฏขึ้นตามหูเมืองต่างในกรุงเอง
ก็มีสายหมอกปกคลุมตามยอดตึกนะครับ
วันพรุ่งนี้สถานการณ์ก็จะคล้ายกับวันนี้นะครับ

อาทิตย์นี้ใครจะวางแผนทำกิจกรรมมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีโอกาสต้องเจอกับความแปรปวนอีกแล้วนะครับ

ลักษณะฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าที่เราได้เจอกัน
ซึ่งอย่างที่ได้เน้นย้ำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ว่าปีนี้ลมหนาวค่อนข้างแรงละทีเดียวนะครับ
ตอนนี้ได้แผลลงมาจนถึงบริเวณตอนกลางของประเทศไทยครับ
และปัจจัยสำคัญคือตัวนี้แหละครับพายุนี้นะครับ
จะเป็นปัจจัยส่วนสำคัญครับที่หลังจากนี้จะคอยบีบให้ลมหนาวจากบริเวณทางตอนบน
ค่อยมีการแผลลงมาปกคลุมเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะเป็นในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ก็หมายความว่าสุดสัปดาห์นี้เรื่องของฝนจะเพิ่มเติมเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ครับเรายังอยู่ในฤดูฝนอยู่นะครับ
ปัจจัยที่ยังบอกว่าเป็นฤดูฝนก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับ
ยังคงพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งที่ติดกับทะเลมหาสมุทรอินเดียนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับก็ทำให้ในบริเวณดังกล่าวฝนค่อนข้างเยอะ
สังเกตว่าจากภาพดาวเทียมฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ส่วนบริเวณทางตอนบนไล่ลงมาฝนนั้นหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ
เพราะว่าอากาศแห้งที่มาพร้อมกับความเย็นดูดความชื้นไปหมด
ถึงภาคกลางฝนหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ
ส่วนอุณหภูมิครับเมื่อฝนหายแบบนี้ท้องฟ้าโปร่ง
จึงทำให้ตอนเช้าเนี่ยนะครับอากาศค่อนข้างเย็นสบายนะครับ
แถวอีสานส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะครับ
ยังคงมีอากาศชื้นส่วนช่วงกลางวันครับ
อากาศค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวแดดแรงเป็นพิเศษนะครับ

ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ